ท่านผู้ชมครับคดีที่มีการทำร้ายกันจนถึงขั้นบาดเจ็บบาดเจ็บ
สาหัสหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้ยินบ่อยก็คือเรื่องของการหลอนมั่งคลั่งมั่ง นะส่วนหนึ่งก็เรื่องของเสพยาเสพติด อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีอาการทางจิตประสาท ไม่ได้ไปรักษา ค่ะ อืม ค่ะ อืมหรือไม่ก็ขาดการกินยาอย่างต่อเนื่อง อืม ไปรักษาแต่ไม่ต่อเนื่อง อันนี้มันทำให้เกิดเหตุการณ์ทั้งนั้น
อย่างคดีที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับในท้องที่ของสพเพลนะครับ
เมื่อวานนี้เราก็รายงานให้ทราบค่ะนะฮะตำรวจต้องไปไล่ตามจับพระสงฆ์รูปหนึ่งอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
พระสถิตคุณากโรอายุหกสิบพระลูกวัดโพนทอง
ตอนนั้นนะตอนนี้ถูกจับศึกแล้วนะครับ
ไปใช้มีดกระหน่ำแทงในหวนโพลหลวงอายุหกสิบปีจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็หนีนะตำรวจก็ไล่ติดตามจับได้กลางถนนในหมู่บ้านเลยนะครับ
ทีแรกก็ไม่ยอมให้จับนะแล้วยังคลั่งต้องใช้ไม้งามในการเข้าจับกลุ่ม
ไม้งามที่ไม้ค้ำเป็นเครื่องมือในการป้องกันเวลารองับเหตุ
เรื่องของคน มีอาการแบบจิตประสาทอารวาสของเจ้าหน้าที่เขานะครับ
หลังถูกจับนะครับอดีตพระสถิตสารภาพว่าก่อเหตุ
จริงแต่อ้างว่าทำไปเพราะว่าในหวนคนเจ็บ
ไปขโมยสายน้ำมันรถไถแล้วก็เงินสดในย่ามของเขาสองพันบาทนะ
จากการตรวจสอบพบว่า พระสถิตนี่บวชมาเก้าพันศา
มีอาการทางจิตประสาทสักเมื่อสี่ปีก่อน
ญาติพาไปรักษาแล้วต้องกินยาเป็นประจำนะครับ

ก็เลยมาคลั่งแล้วก็อารวาส
แต่ก่อนจะบวชพระสถิตมีเรื่องบาดหมางกับในหวนคนเจ็บอยู่แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของการลุกล้ำที่ดินกัน
ก็เลยเป็นคู่อริกันมาตลอด
ทีนี้ที่ไปอ้างว่าเขาไปขโมยเงินขโมยสายน้ำมันรถไถ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่นะครับไปที่อุดรธานีไปที่บ้านของคนเจ็บ
ที่บ้านโพนทองอำเภอเพล ได้เจอกับญาติของในหวนคนเจ็บ
ซึ่งบอกว่า อดีตพระสถิตเวลาเดินผ่านบ้านใครก็ชอบตะโกนด่าหาเรื่องอยู่ประจำ
เคยมีครั้งหนึ่งกำลังนั่งเลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน
สถิตเนี่ยตอนนั้นเป็นพระนะเดินผ่านมาก็มาด่า
ก่อนจะบอกว่าให้เลี้ยงหลานให้ดีนะเดี๋ยวหลานเนี่ยระวังจะกลายเป็นปอบ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ถือสาเพราะรู้ว่าสติไม่ค่อยดี
ความจริงนี่ไม่น่าให้บวชอยู่นะ

น้าเขยของคนเจ็บก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับ
ยืนยันว่าในหวนไม่เคยไปขโมยเงินของพระสถิต
แล้วปกติก็ทำมาหากินมีอาชีพค้าขายนิสัยดีไม่เคยหาเรื่องใคร
ทางครอบครัวไม่ได้มีที่นาอะไรให้ทำด้วย
ที่บอกว่าจะไปขโมยรถสายน้ำมันรถไถนาอะไรของเขา
เพราะฉะนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปก่อเหตุขโมยสายสูบน้ำ
ขโมยสายน้ำมันรถไถอะไรของวัด
ตั้งข้อสังเกตว่าพระสถิตขาดยาหรือเปล่า

มานี่หาพี่สาว ประสาทเขาหลอนก็เลยมี คำพูดออก มา ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่หรอก จ้าไม่ใช่ เลย ทุกที่อ่า อ่าครับ พูดมางั้น อ่าไม่ใช่หรอก เขามีหลายคนนะแกพูดว่า แกมีคนไปขโมยไอ้ที่นอนของเขา มี แต่ไม่จริงหรอก ทีนี้ไปดูทางฝั่งของญาติของอดีตพระสถิตบ้างนะครับ
ที่ผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยด้วยเนี่ยคือพี่สะพ้ายนะ
รับว่า อดีตพระสถิตป่วยเป็นโรคประสาทตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว

ถูกแฟนทิ้งทีนี้ก็สมองสมองก็ไปเลยนะครับ
ตอนนั้นเสียใจหนักมากถึงขั้นต้องกลายเป็นผู้ป่วยทางจิต
ต้องไปรักษามีสมุดประจำตัวผู้ป่วยทางจิต

แต่สิบห้าปีหลังมานี่อาการกำเริบหนักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ญาติญาติก็พยายามช่วยกันพาไปรักษาอยู่ตลอด
หายาอะไรมาให้ไม่เคยขาด
แต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้
แน่ก็ไข่ไปก็ทำมาหากินก็อยู่นำแม่ก็สิมักด่า
เมียของคนเจ็บนี่แหละเออกระดาก็คิดว่าเออเพิ่นกับบ่ซ่าบ่ถือ เพิ่นน่ะดีอยู่เพิ่นบ่ถือ เพิ่นกายออกกายเข้าสิก็จะด่าแล้วก็จะเป็นคนมักด่า คันแม่ว่าให้จังซี่เราก็จะเศร้าไปอ่อน
ว่าถูกแทงไปหลายจุดนะแต่ว่ายังโชคดีหน่อยที่ไม่โดนจุดสำคัญนะครับ
แต่ก็หนักนะฮะ ขณะที่ตำรวจสพเพลนำตัว อดีตพระสถิตไปศึกแล้วนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาเรียบร้อยนะครับก็คือพยายามฆ่านะฮะ
ตอนนี้ก็ ดำเนินคดีส่งฝากขังที่ศาลแล้ว
ความจริงเนี่ยดูจากประวัติแล้วญาติก็ บอกว่ามีประวัติการรักษาทางจิตเนี่ยมานานแล้ว
ค่ะ นี่บวชมาเก้าพันศาเก้าปีเนี่ย
แสดงว่าตอนบวชนี้ไม่ได้ตรวจสอบหรือยังไรนะ อืมเพราะว่าจริงจริงมันเป็นกฎอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะว่า
ของการที่คนจะเข้าไปบวชได้เนี่ยต้องไม่มีอาการป่วย
ขดงติดคดีมีโทษอะไรพวกนี้หนีคดีมาเนี่ยพวกนี้ไม่ได้ทั้งนั้น